พรุ่งนี้สามแล้วก็สี่แล้วก็ห้า
วันจ่ายวันไหว้วันเที่ยวเทศกาลตรุษจีนนั่นเองค่ะ
พูดแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าชาวไทยเชื้อสายจีนเขาก็มาจับจ่ายซื้อของ
เตรียมจะไหว้รวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ
ถามว่าเรื่องค่าฝุ่นละอองมันมีผลกระทบกับการท่องเที่ยวหรือเปล่า

เพราะว่าชาวไทยเชื้อสายจีนรวมถึงนักท่องเที่ยว

แล้วก็คาดว่าน่าจะมีเงินสะพัดจากการใช้จ่ายช่วงนี้
ราว ห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทเลยค่ะ
โอ้โหนี่ใส่ชุดต้อนรับเทศกาลตรุษจีนเลยนะคะ
นายธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจ

ก็ได้มีการเปิดเผยถึงผลการสำรวจ
การจ่ายการใช้จ่ายในเทศกาลตรุษจีนปีนี้ค่ะ
คือส่วนใหญ่ประชาชนก็ยังนิยมกิจกรรมการไหว้เจ้า
รวมถึงวางแผนเดินทางท่องเที่ยว
แล้วก็คาดว่าจะมีเงินสะพัดมากถึง ห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท
หรือว่าเติบโตขึ้นถือว่าเล็กน้อยนะคะ

สำหรับพฤติกรรมการจับจ่ายปีนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาก็นิยมไปซื้อของเส้นไหว้

คือเป็นการแจกแตะเอียก็
อันดับสามร้อยละ
เลือกที่จะใช้จ่ายไปกับการทำบุญ
อันดับสี่ค่ะร้อยละหกสิบ
ก็คือเลือกที่จะออกไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค
และอันดับที่ห้าเนี่ยก็ร้อยละสี่สิบแปดนะคะ
เลือกที่จะมีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์
แล้วนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มีการสำรวจ
ถึงพฤติกรรมของผู้บริโภค
ว่าเอ๊ะยิ่งช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห
ฝุ่นละอองมันเกินมาตรฐานเยอะเลย
หลายคนรู้สึกสัมผัสได้ว่าออกนอกตัวอาคารแล้ว
แสบจมูกคันผิวหนังแสบตาตาแดง
ทีนี้ก็เลยไม่อยากจะไปเที่ยวไหนช่วงตรุษจีนหรือเปล่า
เวลาออกไปข้างนอกจะเป็นอะไรหรือเปล่า

ส่วนใหญ่นะคะร้อยละแปดสิบ
บอกว่าไม่มีผลต่อการออกไปซื้อของ
ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเพื่อมาเตรียมไหว้
รวมถึงไม่มีผลด้วยต่อการตัดสินใจที่จะออกไปท่องเที่ยว
เพราะว่าอย่างหนึ่งแหละคือคนก็พยายามที่จะดูแลตัวเองมากขึ้น
เมื่อรู้ว่าเราจะต้องออกไปข้างนอก